ดูเหตุระทึกที่ชัยนาฏบ้าง
ไม่ระทึกได้ยังไงอะชัยนาธตอนนี้น้ำเยอะ ครับ
คันกั้นน้ำริมเจ้าพระยา แตกครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะโอ้

เป็นหูอยู่น่ะ เป็นหูเป็นรูอยู่นั่นน่ะคันเนี่ย โอ้นี่
เห็นนิดเดียวนิดเดียวแล้วมันทำไม่ทัน
นี่แล้วดูสิกระแสน้ำที่มันออกไป

จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณวัดรัฐเสนาบดี
ตะบนเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาธฮะ
น้ำกำลังเอ่อท้นตะหลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ชุมชน

มาวิกฤตซ้ำสองตรงนี้นะครับ
เนื่องจากไม่สามารถต้านทานแรงน้ำได้
นะน้ำมันพังสิครับพังเนี่ยยาว
เป็นสิบเมตรอะ จำได้ไหมปีที่แล้วอะ
มา รีบโปะรีบโปะรีบโปะนะจะลดแรงน้ำ คือจุดนี้นะคุณผู้ชมถ้าเอาไม่อยู่นะน้ำมันจะทะลักเข้าพื้นที่เศรษฐกิจนะชัยนาทเขานะ ส่วนในภาพรวมที่เขื่อนเจ้าพระยาอืม
อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาธเนี่ยตอนนี้ก็นะครับอย่างที่บอกว่าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย
ถ้าเป็นฟุตบอลก็เป็นกองกลางอะ คอยจ่ายจ่ายอะไรอะ ครับ
จ่ายน้ำคอยบริหารจัดการน้ำนะครับ โอ้โห คือตอนนี้ผ่านจุดวัดน้ำค่ายจีรประวัตินะครับ
ถ้าน้ำตรงนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่อง ปริมาณน้ำฝนจากข้างบนประเทศก็ลงมาอีกใช่ไหม
นะที่น้ำท่วมเชียงใหม่จำได้มันไหลหมดแล้วมาแล้วนะ ไหลลงมาแล้วนะ ครับ
ระดับน้ำมันเอ่อท้นตะหลิ่งเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนนะ
ริมตลิ่งสามอำเภอเหนือเขื่อนอะไรบ้างอะ
นะครับล่าสุดตีหนึ่งที่ผ่านมาที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการ

การระบายน้ำนะครับสูงสุดในรอบปี นะครับ
ปรับการระบายอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อนครับ
แล้วก็ต้องรองรับปริมาณฝนที่มันจะตกลงมาอีก
เพื่อชะลอน้ำเหนือนะครับ ไว้ในลำน้ำเหนือเขื่อน
ส่งผลให้ท้ายเขื่อนนะครับน้ำสูงขึ้นต่อเนื่องวัดได้ สิบเจ็ดจุดสองหก เมตร นะครับ
และระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับเอ่อล้นสูงกว่าตลิ่งเก้าสิบสองเซนติเมตร
ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่เขื่อนเจ้าพระยามีการปรับระดับการแจ้งเตือน
จากทงเหลืองเป็นทงแดงทงแดงมาสามวันแล้ว
ไปดูตลาดสัพพยาหน่อยที่เป็นยังไงบ้าง

ประชาชนกว่าสองร้อยครัวเรือน จมเลย

ตอนนี้จมน้ำอยู่สองร้อยครัวเรือน

น้ำเอ่อท่วมเข้าบ้านอย่างรวดเร็วนะครับ

จนถึงสองเมตรกว่า บางจุดสองเมตรกว่าครับคุณผู้ชม อืม
หน่วยงานประกาศเตือนให้ระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วก็ยังมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำอยู่ตลอดเวลา
เจ้าพระยาตอนนี้มีแผนการระบายน้ำอยู่ในเกณฑ์ สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วนะครับ
ไปจนถึงวันที่สิบสามตุลาคมนะฮะ
เพื่อพร่องน้ำในพื้นที่เหนือเขื่อนที่มันกำลังเต็มความจุของลำน้ำ
ของลำน้ำเนี่ยมันเต็มมาแล้วจากนครสวรรค์ลงมาเนี่ยมันเต็มแล้วคุณผู้ชมนึกภาพไปนะครับ
แล้วเขื่อนเจ้าพระยาเป็นเขื่อนบริหารจัดการน้ำไม่ใช่เขื่อนกักเก็บ
น้ำเต็มต้องปล่อยน้ำเต็มต้องปล่อย ลักษณะของเขื่อนเจ้าพระยาเป็นแบบนี้ นะครับ ใช่ ค่ะ
บางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยก็เป็นเขื่อนทำไมไม่เก็บไว้อะ
เก็บไม่ได้ครับเต็มต้องปล่อยเต็มต้องปล่อยฮะ
นี่แหละครับสถานการณ์ของลุ่มน้ำเจ้าพระยา ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับ ครับ